เมื่อสักครู่นี้สบคในแพทย์ทวีสินก็เพิ่งบอกไป
ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปกักตุลอาหาร
มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องมีการล็อกดาวน์
แต่ประชาชนก็ยังคงมีความกังวลนะคะ
หลายพื้นที่เลยเลยมีภาพของประชาชน
ไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างร้านต่าง
เพื่อไปซื้อสินค้ามากักตุนไว้ให้อุ่นใจว่างั้นเถอะนะคะ

อย่างที่ตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
ที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยมีประชาชนในพื้นที่จำนวนมาก
มาซื้อของใช้ของแห้งตามห้างสรรพสินค้า
ส่วนใหญ่ก็น้ำดื่มปลากระป๋องข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละค่ะ
ห้างก็มีมาตรการในการคัดกรองกันเข้มงวด
แอปพลิเคชันไทยชนะหรือว่าลงทะเบียนในสมุด
รวมทั้งต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้า
อันนี้เป็นมาตรฐานที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ
จากการสังเกตประชาชนที่เดินทางมาซื้อสินค้า
ก็ใส่หน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้ากันทุกคนค่ะ
จากการสอบถามนางพิมปวีทองประสงค์นายกสมาคมธุรกิจร้านอาหารจังหวัดปทุมธานี
และเป็นเจ้าของร้านอาหารครัวริมน้ำท้ายเกาะ
บอกว่าหลังจากที่จังหวัดยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ประชาชนในพื้นที่ก็ออกไปซื้ออาหารของใช้เนี่ยมาตุนเอาไว้ค่ะ
ทางร้านอาหารของเธอเองก็มีการตุนอาหารไว้เพื่อขายในวันหยุดเหมือนกัน
แต่เมื่อมีคำสั่งไม่ให้ลูกค้านั่งที่ร้านให้ซื้อกลับบ้านตั้งแต่สองมกราคม
ทางผู้ประกอบการร้านอาหารก็พะวงว่าสินค้าที่ซื้อมาสต็อกไว้เนี่ยจะขายหมดไหม
เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ร้านอาหารยังเปิดได้อยู่ค่ะ
แล้วมาเข้มงวดเรื่องการคัดกรองแทน
นอกจากนี้ความกังวลของประชาชนยังส่งผลต่อเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ
หลายที่เลยบอกว่าโอ้โหเงียบเหงาดูสิคะนี่ตลาดน้ำอะเงียบมากนะคะ
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
แต่ก็มีผู้ประกอบการบางรายพยายามเปิดให้บริการจอดรถฟรี
ให้พื้นที่พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาค้าขายได้ฟรี
ประคับประคองการท่องเที่ยวตลาดน้ำไปก่อนนะคะให้อยู่รอดในวิกฤตได้
นางยุวรรดาอุรุพงศาเจ้าของท่าเรือยุวรรดาตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ก็เปิดพื้นที่ให้คนเข้ามาขายของฟรีให้นักท่องเที่ยวจอดรถได้ฟรี

ไม่อยากให้ตลาดน้ำเนี่ยกลับไปอยู่ที่ศูนย์ก็ต้องประคับประคองกันไปก่อนนะคะ
ทีนี้อย่างบรรยากาศงานฤดูหนาวและโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่บ้าง
อันนี้งานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จัดตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม
จะยาวไปจนถึงสิบมกราคมเลยแต่ดูสิบรรยากาศคือมันเงียบเหงามาก
คือไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะทุกปีเขาบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวประชาชนแห่กันมาครับข้างจนแทบจะไม่มีที่เดิน

ปีนี้โล่งอะโล่งนะคะทั้งงานร้านค้าร้านอาหารนานจะมีลูกค้าเดินผ่านมาหนึ่งคน
ไม่ต่างจากโซนเครื่องเล่นต่างตัวขายไม่ออกค่ะ
บริเวณจุดมัชชากาชาติช่วงหัวค่ำก็ไม่มีประชาชนไปซื้อบัตรเสี่ยงโชคเลย
มีแต่เจ้าหน้าที่ที่มาทำหน้าที่นี่เจ้าหน้าที่หมดเลยนะคะ
นางสาววชิราพรแสนสมแม่ค้าร้านหมึกย่างบอกว่าปีนี้เนี่ยมันเงียบเหงาจริงๆสองคืนแรกขายได้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแต่ค่าเช่าเนี่ยล็อกละ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทก็ต้องการให้ทางจังหวัดช่วยเหลือลดค่าเช่าพื้นที่หน่อยและหลังจากนี้ต้อง
ประเมินค่ะถ้าอีก สองสาม วันยังไม่ไหวแบบนี้
อาจจะเลิกขายเก็บของกลับบ้านดีกว่า
ก็เห็นใจนะ ใช่ คืองานอย่างนี้มันก็มีความเสี่ยงจริง
เพราะว่าถ้าคนไปรวมกันเยอะเนี่ยแล้วไม่มีการจำกัดจำนวน